เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบทานอาหารแบบง่ายๆประเภทข้าวแกงแล้วก็แนะนำร้านนี้ขายแค่สิบบาทอยู่ปราจีนบุรี โอ้

พาคุณผู้ชมมาที่หมู่เจ็ดตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
มาที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านอิ่มเอมป้ายสีแดงๆใหญ่ๆนี่แหละค่ะ
ว่ากันว่าร้านนี้นะเป็นร้านข้าวแกงขวัญใจชาวบ้านเพราะราคาประหยัดเพียงสิบบาทเท่านั้น
เจ้าของร้านก็คือคุณชริตาเตชากิจพักกุลอายุสี่สิบสองปีนะคะ
บอกว่าอยากจะทำร้านนี้ขึ้นมาเพราะให้คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยได้กินอิ่มและอร่อยด้วย
รวมถึงอยากจะช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของทุกคนในยุคเศรษฐกิจที่มันฝืดเคืองแบบนี้
ซึ่งร้านของเธอก็มีกับข้าวมากกว่า สิบห้า เมนูนะคะ
อย่างเช่นพะแนง แกงส้ม ไข่พะโล้ แกงหน่อไม้ และอื่นๆอีกมากมายที่คุณจะพบได้ในร้านข้าวแกง
แต่พูดเลยว่าอร่อยจริง
ครับ แถมขายในราคาถ้วยละสิบบาทเท่านั้นนะคะ
เขายังบอกอีกว่าร้านนี้มีจุดเด่นเรื่องของการเติมข้าวหอมมะลิได้ไม่อั้น
ข้าวแกงอะชื่อบอกอยู่แล้วกินแกงกินกับก็ต้องกินกับข้าว
แล้วข้าวเดี๋ยวคุณเติมเลยค่ะยังไม่อิ่มก็เติมได้อีกยังไม่อิ่มก็เติมได้อีกนะ
ดังนั้นแล้วใครมีงบประหยัดหรืออยากจะทานประหยัดแต่อร่อยด้วย
กำเงินไปสิบบาทคุณก็อิ่มได้แล้ว
ที่ร้านอิ่มเอมอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
อิ่มอร่อยแบบประหยัดนะ